ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้ที่เราเข้ารายการกันสาย
เราก็ได้ฟังคำแถลงการจากคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ
แล้วก็อาจารย์เปียบุตรหรืออาจารย์ป๊อกเนี่ย
สดจากที่ทำการต่อไปนี้อาจจะต้องเป็นอดีตไปแล้วฮะ
เป็นอดีตที่ทำการ พักอนาคตใหม่
พรรคอนาคตใหม่ นะฮะ อืม
แน่นอนครับวันนี้ติดตามกันแล้วสำหรับพรรคอนาคตใหม่
ตุลาการสารรัฐธรรมนูลออกนั่งบันลังตอนบ่ายสามโมงนะฮะ
อ่านคำวินิจฉัยกรณีคณะกรรมการเลือกตั้งกกต.
ยื่นคำร้องขอให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาวินิจฉัย
เพื่อมีคำสั่งยุบพักอนาคตใหม่ฮะ
กรณีที่คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ซึ่งคุณธนทรเป็นกรรมการบริหารพัก
อนาคตใหม่ได้ได้พูดตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ว่าจะไม่ได้เดินทางมาที่ศาลแต่ทุกคนจะร่วมนะฮะ
ร่วมกันฟังคำ วินิจฉัยของศาลที่พักอนาคตใหม่
โดยวันนี้นะฮะแก่นำของพักทุกคนรวมไปถึงสอสอ
รวมไปจนถึงผู้สนับสนุนในพักอนาคตใหม่
ก็ต่างมาให้กำลังใจกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
และแน่นอนครับในระหว่างที่การฟังไทยรัฐทีวีของเรา
ได้มีการเกาะติดมาตลอดตั้งแต่บ่ายสองโมงกว่าเนี่ย

ระหว่างบรรยากาศที่พักอนาคตใหม่ด้วย
แล้วก็ที่ศาลนะครับ
โดยทั้งหมด สารรัฐธรรมนูลดำเนินการพิจารณาเป็นระยะเวลา

มีการประชุมปรึกษาหารือตลอดมาร่วม สิบเอ็ด ครั้ง
องค์ประชุมตุลาการพิจารณาคดีโดยละเอียดถี่ถ้วน

ไม่ได้มีการกระทำโดยเร่งรัดหรือรวบรัดนะครับ
เงินที่พักการเมืองนำมาใช้จ่าย
ซึ่งไม่ได้มาจากแหล่งมาตามที่กำหนด
เป็นเงินที่ได้มาโดยมิชอบ
แม้ไม่ได้กำหนดเรื่องการกู้ยืมชัดเจน
แม้ไม่เป็นรายได้แต่ก็เป็นรายรับทางการเมืองฮะ

ต้องกระทำได้ภายในขอบเขตที่กำหนดไว้เท่านั้น
ต้องสอดคล้องตามรัฐธรรมนูลและก็กฎหมาย
การให้ยืมโดยไม่คิดดอกเบี้ย

หรือทำให้หนี้พักการเมืองลดลงเนี่ย
ถือเป็นประโยชน์อื่นใดตามมาตราสี่
คำว่าบริจาคมีความหมายเฉพาะในกฎหมายฮะ
ต้องการควบคุมสนับสนุนให้เป็นไปตาม
พอเหมาะพอควรตามกฎหมาย
ป้องกันไม่ให้ใครครอบงำพักการเมือง
แต่เพียงผู้เดียวหรือกลุ่มเดียว
ทั้งนี้เห็นว่านายธนทร
ให้กู้เป็นการบริจาคเงินให้กู้ยืมเป็นจำนวนมาก
กรรมการบริหารควรจะรู้ว่าการเป็นหนี้จำนวนมาก
จะกลายเป็นการถูกครอบงำ
เกิดความได้เปรียบทางการเงินมาเป็นผู้บงการพัก
การกู้ยืมเงินของพักมีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยงการบริจาค
มีหลักฐานควรชื่อได้ว่าฝ่าฝืนมาตรา เจ็ดสิบ
เป็นเหตุให้ยุบพรรคได้ครับ นอกจากนี้ยังมีคำสั่งเพิก
ถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งของกรรมการบริหารพัก
เป็นระยะเวลาสิบปีซึ่งเราจะเห็นว่าเอออันนี้อันเดียวกับ
เวลาสิบปีเหมือนกันเพราะเห็นว่าโทษนี้ร้ายแรง
แล้วก็พักอนาคตใหม่เนี่ยต้องการเลี่ยงกฎหมายที่ห้ามให้รับ
บริจาคเงินเกินสิบล้านบาทนะฮะไม่ใช่คณะกรรมการบริหารพรรค
เดิมก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นระยะเวลาสิบปีเช่นกัน
ครับอย่างที่บอกกันว่าหลังจากนี้พักอนาคตใหม่ยุบเราขอ
สรุปโดยรวมอย่างนี้ นะครับการที่พักอนาคตใหม่ยุบเบื้องต้น
เพราะรับเงินบริจาคฝ่าฝืนกฎหมายฮะสองคณะกรรมการบริหารซึ่ง
กว่าคนเนี่ยนี่ก็คือกกบหทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าคณะกรรมการบริหารทั้ง
หมดเนี่ยนะฮะจะโดนใบดำโดนใบดำคืออะไรก็จะโดนพัก
สิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์มาข้องเกี่ยวทางการเมืองอีกสิบปีอีกสิบปีเนี้ยจะต้องไม่มีสิทธิ์มาข้องเกี่ยวทางการเมืองไม่มีสิทธิ์มาเป็นที่ปรึกษาไม่มีสิทธิ์มาเปิดพรรคการเมืองไม่มีสิทธิ์ถ้าสมมติพวกเขาทั้งสิบกว่าคนกกบหพวกนี้มาข้องเกี่ยวกับพรรคการเมืองใหม่ ถือว่าพรรคนั้นก็ต้อง
พักสิบไปด้วยอันนี้คือสามคนก่อน หัวหน้ากรรมการบริหารนี่รองหัวหน้าพรรค ในบรรดาสิบเอ็ดคนเนี่ยเรายังพอรู้จักใครอีกที่หลายๆคนรู้จักกันคือช่อ ช่อนะฮะนี่ฮะ
พันนิกาวานิสเพราะฉะนั้นสี่คนนี้เราค่อนข้างจะเห็นหน้าเห็นตากันดี
หลังจากนี้ทั้งสิบเอ็ดคนกกบหหรือกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่
คือโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองคำถามที่ว่า อ้าวแสดงว่าปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งถึงสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
มันหายไปแล้วจะมีปาร์ตี้ลิสต์อันดับต่อไปขึ้นมาหรือเปล่า ปรากฏไม่มีแล้วนะฮะ เออ
เพราะฉะนั้น พักอนาคตใหม่เคยมีสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแปดสิบคน
มาทั้งแบบระบบแบบแบ่งเขตแล้วก็ระบบปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อ
จะเหลืออยู่แค่หกสิบกว่าคนทันทีพี่หนุ่มก็จะเหลือแค่หกสิบกว่าคนนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกกันบอกว่าสิบเอ็ดคนเนี่ยจะต้องดำเนินคดีอาญาหรือเปล่าเกี่ยวกับ
อันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึง ว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคดีอาญาหรือเปล่า อ่า
อันนี้ต้องต้องรอคณะกรรมการบริหารที่เป็นสสเนี่ยหลังจากพ้นไปแล้วจะต้องดำเนินคดีอาญา
แล้วก็คณะกรรมการบริหารพักเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปต้องเช็คกันอีกทีหนึ่ง
ต้องดูในระยะยาวขนาดเดียวกันคนถามว่าเงินที่ธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
ใส่มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านตอนนั้นเพื่ออะไรเพื่อเป็นป้ายหาเสียงเพื่อทำให้พักนี้เกิด
เพื่อที่แบบว่าทำให้สอสอซึ่งเขากล้าพูดได้ว่า
สสต่อคนของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยใช้เงินไม่เคยเกินสามแสนบาทค่าป้าย ค่าอะไรทั้งหมดเนี่ยนะ อืม
เงินที่รับบริจาคมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทที่ผิดกฎหมายเนี่ยต้องเข้ากองทุนเลยนะฮะ
ต้องเข้ากองทุนเพื่อการพัฒนาพักการเมือง ก็คือต้องเข้าไปอย่างนั้นเลย
หากไม่มีเงินเหลือต้องบังคับเอากับคณะกรรมการบริหารพักแบบลูกหนี้ร่วมของกองทุน
อันนี้เป็นอีกน่าสนใจเหมือนกันก็ต้องไปดูข้อกฎบทกฎหมายเหมือนกันนะครับ
และแน่นอนอย่างที่บอกกันบอกว่าโอเคละเมื่อสิบเอ็ดคนนี้โดนตัดสิน พักสิทธิ์ทางการเมืองสิบปี
หรือไม่มีสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีเนี่ย
ไอ้บัญชีรายชื่อสิบเอ็ดคนคือหมายถึงว่าคนที่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย
บัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์อันนั้นจะขึ้นมาได้ไหม ขึ้นไม่ได้ฮะ
ขึ้นไม่ได้อีกแล้วจะไม่มีการเพิ่มบัญชีปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
ไม่มีการจัดสรรปันส่วนผสมคะแนนกับ คะแนนเนี่ยรวมกันเพราะไม่มีกฎหมายให้ดำเนินการ
หัวหน้าพักต้องส่งบัญชีให้กับนายทะเบียนภายในสามสิบวันเพื่ออะไรครับ
เพื่อชำระบัญชีครับฝ่าฝืนก็จะมีโทษอีกนะฮะจะมีโทษแล้วก็ใบแดงอีกห้าปี
ในขณะเดียวกัน คำถามหลังจากนี้สสพรรคอนาคตใหม่เหลือหกสิบคนฮะ
เหลือหกสิบคนตอนแรกอย่าลืมนะฮะมีแปดสิบคนแปดสิบคนบางคนไปเป็นงูเห่าไปแล้ว
งูเห่าไปมีบ้างแล้วนะฮะวันนี้จากที่เหลืออีกเจ็ดสิบเอ็ดคนวันนี้โดนไปอีก
สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเหลืออีกหกสิบคนหกสิบคนจะเป็นยังไงต่อไปหกสิบคนเขาจะไปที่ไหนกันต่อไป จะไปไหนเนี่ย
คำตอบนี้ก็ยังไม่รู้เพราะว่าจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะมาดำรงตำแหน่ง
หัวหน้าพักต่อไปครั้งหนึ่งคุณธนทรเคยมีการพูดคุยกับคุณทิมพิธา
ว่าทิมพิธาอาจจะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปหรือเปล่าซึ่งคุณทิมบอกอาจจะไม่ใช่ผม
อาจจะไม่ใช่ผมนะคุณทีมพิธาวันนี้รู้สึกเราจะเห็นคุณทีมพิธาเสียน้ำตาด้วยซ้ำไป
นะครับแล้วก็แน่นอนว่าหลังจากนี้สอสอของพรรคอนาคตใหม่ เราก็ต้องไปดูลายบทเหมือนกันนี่คือคุณทิมพิธา
เราวันนี้จะเห็น น้ำตาของผู้ชายที่ชื่อ ทิมพิธา อะเราลอง ฟังกันบางช่วงบางช่วงบางตอนตอนนี้สดๆเลยฮะคุณอยากฟังเขาไหมล่ะลองฟังเขา พูดหน่อยไหม
ไม่สามารถสัญญาได้ว่าพวกเราจะไม่ล้มเหลว จริงๆสัญญาได้เลยครับว่ามันคงเป็นทางเลือกที่ไม่เป็นเส้นตรง
แล้วก็ ไม่ได้โรยไปด้วย กลีบกุหลาบอย่างแน่นอน พวกเราคงต้องมีเรื่องที่ผิดพลาด
พวกเราคงจะต้องล้มเหลว พวกเราคงจะมีบางครั้งที่รู้สึกว่าไม่รู้จะไปยังไงต่อ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ล้มเลิกครับ ถึงเราจะล้มเหลว แต่ถ้าเกิดเราไม่ล้มเลิกสักวันหนึ่งมันก็ต้องสำเร็จ
ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราล้ม แต่เรายังล้มไปข้างหน้า เรายังขับเคลื่อนสังคมให้ไปใกล้ฝัน ให้ไปใกล้เป้าหมายของพวกเรา
ที่เราฝันไว้ตั้งแต่แรกที่เรามารวมกันที่ตั้งแต่แรกถูกไม่ถูกครับ พวกเราต้องก้าวต่อไป
ที่พักอนาคตใหม่สดเลยเราเริ่มเห็นจากอาจารย์ปิยบุตรเป็นเลขาธิการพักเนี่ย
เป็นคนแถลงคนแรกแล้วตามด้วยหัวหน้าพักคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและขนาดนี้
คุณทิมพิธากำลังพูดเปิดใจอยู่ว่าเพราะแน่นอนถ้าสมมุติจะพูดถึงสี่หัวหอกของพรรคอนาคตใหม่ คุณหนุ่มครับ
คนที่เหลืออีกหนึ่งหัวหอกคนเดียวณตอนนี้ที่แบบว่าเป็นดาวเด่นของสภาเลย

คุณช่อกระเด็นแล้ว แก้วแล้ว แก้วไปแล้วช่อไปเหมือนกันเหลือสองคนคือหนึ่ง คุณเก่งพิธาคุณทิมพิธา ไม่ คุณทิมพิธา
เป็นที่น่าจับตามองว่าจะเป็นยังไงนี่นะ
เดี๋ยวสักพักอยู่ด้านริมสุดอยู่เดี๋ยวริมนั้นนะฮะ

ซึ่ง แน่นอนว่าตอนนี้คุณวายโยทำหน้าที่อะไรอยู่วายโยนี่
คนนี้ นี่นี่ เราคงนี่นี่นะฮะ หมอเก่งวายโยนี่นี่นี่นี่นี่นี่นะฮะ จำได้

ยังถือว่าเป็นสองหัวหอกของอนาคตใหม่อยู่ ครับ

อย่างหนึ่งที่อยากจะมอบให้คุณทิมและสสที่เหลืออยู่นะครับ
ถ้า จะย้ายไปพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับ

ชีวิตของพักอนาคตใหม่นะฮะ

ช่อไม่ได้อยู่แล้วฮะ
ช่อก็ถือว่าไปพร้อมกันหมด

ครูจุ้ยนะฮะครูจุ้ยเนี่ย

สอสอที่เหลืออยู่ก็อยู่
บางคนก็ได้ไปสังกัดพักการเมืองอื่นแล้วบ้าง

สอสอที่เหลืออยู่ต้องทำอะไรฮะ
ต้องหาพักสังกัดให้ได้ภายในหกสิบวันนับตั้งแต่วันนี้
ภายในหกสิบวันนี้ แต่ถ้าพรรคนั้นมีกรรมการบริหารพรรคทั้งสิบ
คือ แน่นอน อ้าวโอเคนะครับก็เดี๋ยวต้องไปติดตามดูนะครับ
ว่าสอสอที่เหลือของอนาคตใหม่จะไปอยู่ที่ไหนบ้าง ซึ่ง
คนเขาก็เริ่มจะมีคำตอบกันแล้วฮะ ครับ นะฮะ
เดี๋ยวต้องไปตามดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคำตอบอย่าง
คุณมดดำบอกนะเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้
ไม่รู้ยังมีเวลาอีกหกสิบวันหลังจากหกสิบวันเนี่ยการ
เมืองจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นหลายหลายคนที่บอกว่ามันจะไป
ดุเดือดกันอีกทีตอนไหนคุณหนุ่มตอนอภิปรายไม่ไว้วาง
ใจรัฐบาลปรากฏว่าวันนี้ พักอนาคตใหม่โดนตัดทิ้งไป
แล้วไม่มีการแล้วถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นอภิปรายไม่
วางใจรัฐบาลเราก็จะเห็นแต่แบบว่าคุณเสรีพิสุทธิ์

ยังไงต่อเราต้องติดตามกันต่อไปเหมือนกันนะครับ ผมอ้าว
ที่ห้างดังที่ลบบุรีนะครับ คือล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่ห้องเวรชี้สารอาญาสารนัดสอบคำให้การของจำเลยนะฮะ
คดีดำที่พนักงานอายการฝ่ายคดีอาญาหกเป็นโจทย์ฟ้อง
นายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือว่าผอก๊อฟเนี่ยนะฮะอายุสามสิบแปดปี
อดีตผอโรงเรียนชั้นประถมแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดสิงห์บุรี
เป็นจำเลยครับในฐานความผิดฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่นชิงทรัพย์
ในเวลากลางคืนยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิด
โดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
มีวุฒิปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
มีและใช้วุฒิปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
ใช้อาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
และมียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
คือทั้งหมดเนี่ยเก้าข้อหานะครับคุณผู้ชมครับ
ต่อมาครับเจ้าที่ราชธรรมนั้นคุมตัวนายประสิทธิชัยเนี่ย
เข้าไปที่ห้องเวรชี้สารอ่านนะครับ
แล้วก็อธิบายคำฟ้องให้กับจำเลยได้รับฟัง
พร้อมสอบคำให้การจำเลยนะครับว่า
จะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธปรากฏว่าผอ.ก๊อฟนั้น
ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ
สารจะมีคำสั่งนัดพร้อมคู่ความ
เพื่อตรวจพยานหลักฐานในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเวลา เก้าโมงเช้าครับ
ทั้งนี้นะฮะในวันนี้ไม่มีญาติของนายปริสิทธิชัยนั้น

ทุกข้อกล่าวหาทั้งเก้าข้อนะฮะเก้าข้อหา
นี่นะฮะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่

เรื่องของโรคระบาดไวรัสโคโรนานะคะหรือว่าโรคโควิด สิบ
ซึ่งตอนนี้สถานเอกอัครราชทูตกรุงโซลนะคะก็เตือนคนไทยเนี่ยให้เลี่ยงเข้าพื้นที่ที่ระบาดนะคะ
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดผลกระทบโดยตรงกับการเดินทางโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่มีการระบาดจำนวนมาก
อย่างจีนก็ทำให้สายการบินต่างๆเนี่ยเริ่มมีการยกเลิกเที่ยวบินเพราะมีคำเตือนในการเดินทางไปกลุ่มประเทศที่มีการระบาด
ล่าสุดเนี่ยประเทศเกาหลีเนี่ยนะคะก็พบผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหกคน
หลังจากมีข่าวว่าชาวเกาหลีคนหนึ่งเนี่ยนะป่วยแล้วก็ไม่ยอมป้องกันตัวเอง
นางเป็นหญิงนะคะผู้ป่วยเชื้อ ไวรัสอันนี้นะคะเป็นรายที่สามสิบเอ็ดก็มีอาการที่แบบว่าไอจามอยู่อย่างนี้แหละค่ะนะฮะอยู่ตลอดเวลา
ป้าคนนี้นะฮะเขาก็ ไปร่วมงานต่างๆเยอะแยะมากมายไม่ได้อยู่กับที่เลยไม่
ว่าไปตรวจด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นไวรัสอันนี้ด้วยนะคะซึ่ง
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าไป งานแต่งงานไปขึ้น
รถสาธารณะไป เข้าห้างสรรพสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยวัน
หนึ่งเนี่ยยายป้าคนนี้เขาก็เกิดแบบว่ารถชนก็เลยเข้าไป
รักษาตัวในขณะที่เข้าไปรักษาตัวเนี่ยนะคะก็ทางโรงพยาบาล
เนี่ยเขาก็เห็นว่ายังมีอาการไอนะแล้วก็ยังมีไข้เขา
ก็เลยบอกว่าให้ตรวจเชื้อไวรัส อันนี้ไหมไวรัสโควิดสิบเก้า นางก็
ปฏิเสธ ไปกี่โรงพยาบาลนางก็จะปฏิเสธอย่างนั้นหมดเลยจน
กระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะคือนางไม่สบายอย่างมากเลย
ทีเดียวแล้วเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องไปยอม
ตรวจนะฮะว่ามีโควิด สิบเก้า หรือเปล่าผลปรากฏว่าเจอ ตอนนี้เจอครับ
ก็เลยต้องกักตัวป้าคนนี้เอาไว้นะคะก็ป้าคนนี้อยู่ที่
เมืองแทกูแต่ป้าคนนี้เขาไปทำกิจกรรมเยอะมากเข้าไปอยู่
ในโบสถ์เข้าไปอยู่ในที่สาธารณะไปงานต่างๆในห้างสรรพสินค้า
จนตอนนี้สถานเอกอัครราชทูตกรุงโซลเนี่ยนะคะ
ได้ประกาศเรื่องการแพร่ระบาดของโรคปอดอักเสบ
จากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ในสาธารณรัฐเกาหลีใต้เนี่ยนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
เพื่อที่จะแจ้งเตือนว่าให้หลีกเลี่ยงเลยทีเดียว
แล้วก็ต้องบอกว่าในห้างสรรพสินค้าสองห้างนี้นะ
ที่ป้าแกไปเนี่ย ก็ทำการปิดชั่วคราว ปิดเลยนะปิดชั่วคราวเลย ครับ อืม อืม
แล้วก็ป้าคนนี้ก็มีเข้ามาในกรุงโซลด้วยนะ
ตอนนี้มันก็แบบว่าไปเจอกับใครไปพบใคร
ตอนนี้คนที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยพิธีเนี่ยของในโบสถ์เนี่ย

มีการสวดร้องเพลงอะไรเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกันมาก
ก็มีคนติดเนี่ยรวมทั้งญาติด้วยเนี่ยไปตั้งแต่เกือบสิบแปดคน
และในสิบแปดคนเนี่ยก็ยังไปออกไปทำกิจกรรมอื่นเนี่ย
ทั่ว เมืองอีกเนี่ยนะอีกมากมายต่างนานา

ก็เรียกได้ว่าเป็นเขตที่ต้อง

ในประเทศเกาหลีกันเลยทีเดียว

ของเทรนด์ของ Twitter ที่ติดขึ้นมาเนี่ยนะครับคือ
ก็มีน้องบางคนทวิตเตอร์มาเหมือนกัน
คุณมดดำระหว่างที่มีการรายงานข่าวของอนาคตใหม่
ทำไมคุณกัญชัยถึงพี่หนุ่มถึงได้ก้มอ่านแต่โทรศัพท์
ผมดูรายละเอียดในทวิตเตอร์เนี่ยแหละครับ
ที่เขาพยายามจะส่งข้อมูลกัน

คนทวิตถึงล้านกว่า อ่า

เราในสคริปต์ยังเป็นอยู่แค่สามสิบเอ็ดคน

เราขออนุญาตใช้โทรศัพท์มือถือไปแล้วกัน

สำหรับช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนต่างหาวิธีการดูแลตัวเองจากปัญหาฝุ่นพิษ

โควิดสิบเก้าอีกนะครับ

ทั้งร่างกายอาหารบาดเรือนเสื้อผ้าของเราด้วย
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีครับมาแนะนำกัน

ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นพิเศษ

ขจัดกลิ่นอับชื้นได้หมดจดนะฮะ
ทำลายต้นต่อที่ก่อให้เกิดกลิ่นอับชื้น

ไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นจะติดผ้า
เพราะว่าจะเหลือเพียงความหอมหรู
ทำให้รู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่สวมใส่ฮะ
ซึ่งก็ให้กลิ่นหอมสะอาดน่ารักน่ารัก
ก็ให้กลิ่นหอมแบบว่าสะอาดหรู
เหมาะกับการซักมือแล้วก็ซักเครื่อง

แล้วก็มีปริมาณฟองที่พอเหมาะ

ให้ทุกท่านนั้นได้เข้าร่วมสนุกนะครับ

นี่นะฮะขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ

ไม่รู้เดี๋ยวกลับมา
อย่างแรกเราจะต้องบอกกันก่อนว่าแม้กระทั่งกัญชามัน
จะไม่ใช่เป็นยาเสพติด แต่ยังไม่ได้มีการประกาศว่าให้ปลูกกันได้นะฮะ
เบื้องต้นกัญชายังไม่ได้เพื่อสันทนาการยังไม่ได้
กัญชายังไม่มีคำอนุญาตให้ปลูกกันได้
ที่เขาบอกให้ปลูกได้นั้นคือกัญชง
คุณต้องแยกให้ออกกับกัญชงกับกัญชาวันนี้
เราจะเห็นข่าวว่ามีการจับกัญชากันเยอะพอสมควร
บางคนบอกปลูกกัญชาออร์แกนิคบางคนบอก ไม่ได้ไม่ได้
กัญชายังไม่สามารถให้ปลูกนะครับ
ยังถือว่าผิดกฎหมายอยู่นะครับณวันนี้ อืม
ทางด้านตำรวจเองผู้กำกับนะฮะสถานีตำรวจ
ภูทรบ้านโป่งนะแล้วก็
ปปศเนี่ยปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
ร่วมกันเผยผลการจับกลุ่มนายนิรันดิ์นะครับ
มงคลกิจเนี่ยพร้อมของกลางเป็นต้นกัญชา

นะครับศึกเนื่องจากก่อนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่รับแจ้งว่า
มีผู้ลักลอบเนี่ยปลูกกัญชา
ที่บ้านพักจึงนำกำลังไปตรวจสอบนาย
บริเวณบ้านเนี่ยก็มี บริเวณริมรั้ว
นะฮะตรงบ้านพบต้นกัญชาทั้งใหญ่แล้วเล็กปลูกรวมกันเนี่ยหกสิบสองต้น
ก็ควบคุมพร้อมตรวจยึดของกลางทั้งหมด
ผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลย
คือเขาเป็นเบาหวานพี่หนุ่ม

มันจะทุเลาเรื่องเบาหวานได้อยู่แล้วนะครับ

โดยปลูกไว้เพื่อที่จะนำมากินรักษาโรคหนึ่ง
ความดัน ที่ตัวเองเป็นอยู่
และที่สำคัญไม่ได้มีขายหรือจำหน่าย
แต่อย่างใดเบื้องต้นเนี่ยก็ส่งดำเนินคดี

เบื้องต้นรอสักแป๊บ
เวลาทำไมปลูกกัญชา

เห็นทุกบ้านเลยจะต้องมีแบบไฟแบบ

ผมรู้แต่ตอนเขาอบน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าสมมุติใช้กัญชาอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ผงชูรสเลย อืม
ทุกอย่างก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องใช้ผงชูรส แต่ไม่ได้บางคนแพ้นะ
โอ้ยไม่ได้นะ ต้องบอกนะบางคนแพ้นี่อย่าไปรอ
นะ เออคนแพ้นี่ถึงขั้นแบบ ตายนะ เกือบตายทั้งโรงละครเลยนะ แสดง
เดียวกันเนี่ยวันนี้ปัญหาที่เขายังไม่ให้ปลูกเพราะอะไรรู้ไหม
ดินของคนไทยพูดไปกี่ร้อยรอบว่ามันยังไม่มีคำว่าบริสุทธิ์
กัญชาเนี่ยมันก็เป็นพืชที่มันโตค่อยโตขึ้นมาจากดิน
ถ้าดินของคุณมีสารเคมีอยู่มันก็ยังเอาไปทำยา

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไอ้กัญชาที่เขาจะปลดจะปลดจะปลดกันเนี่ย
เขาจะปลดเพื่อการรักษาโรคพี่
กัญชารักษาโรคมันไม่ใช่เอาไปแค่นี้แล้วจบ
อย่าไปคิดกันเองรอให้มันเป็นหนังสือเป็นนโยบายออกมาก่อน

คือบางอันขออนุญาตลองเข้าไปดูเองแล้วกัน
แล้วก็อันดับสามตอนนี้เป็นพักอนาคตใหม่
แฮชแท็ก save อนาคตใหม่ เป็น แฮชแท็กพรรคอนาคตใหม่นะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือร้อนแรงมากร้อนแรงมากร้อนแรงทีเดียวนะฮะ
เนี่ยนะครับแล้วก็จะมีน้องๆก็ส่งเข้ามาในเพจของทาง
อ่าไม่ใช่สิเป็นแฮชแท็กมาถึงข่าวใส่ไข่หรือว่าคำพูดของข่าวใส่ไข่ปุ๊บมันจะขึ้นเลย
เนี่ยนะฮะ ก็มีเยอะมีเยอะมีเยอะ เนี่ยนะครับ มีอะไรมาบ้างฮะ
อะไปที่คุณหนุ่มจอมขมังเวทอย่ามัวแต่สนใจทวิตเตอร์คอมขมังเวท
จอมขมังเวทท่องคาถาพลางตัวลักทรัพย์วงจรปิดจับภาพชัดสุดท้ายถูกรวบเรียบร้อย
อ้าวแล้วไหนจอมขมังเวทยังไงล่ะ คุณดูคุณดูก่อน นี่ ปุ๊บกูหายแล้วไง
ที่กองกับการสืบสวนภูทรจังหวัดอุดรธานีครับพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้คับการตำรวจภูทรอุดรธานีเนี่ยนะครับรวมถึงชุดสืบสวน
ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มตัวนายอนุรักษ์พรมวังอายุเนี่ยสามสิบสองปี
ไปลักทรัพย์ในเวลากลางคืนพร้อมของการก็คือ
มีครีมนะฮะมีไขควงอุปกรณ์แงะหนึ่งกล่อง
อุปกรณ์เวชภัณฑ์พวกยาแผนปัจจุบันจำนวนหนึ่งลัง
นี่ล็อกแบบนี้นะฮะ คือ ทางด้าน พลตำรวจตรีนันทชาตินั้นเปิดเผยนะครับว่าโดน จับ
ที่จังหวัดอุดรธานีคนร้ายเนี่ยก่อเหตุโดยสวมกางเกงชั้นใน
อะไรวะสวมเกงชั้นในและมีรอยสักที่ต้นขาซ้าย
แล้วก็หลักฐานเนี่ยนะฮะการใช้รถกระบะทำให้ทราบว่าผู้ต้องหารายนี้คือนายอนุรักษ์
ได้ก่อเหตุงัดบ้านและร้านค้าอีกหลายแห่งทั่วเมืองอุดร
ก่อนจะติดตามจับกลุ่มตัวมาได้และทราบนะครับว่า
คนคนนี้เคยต้องโทษคดียาบ้ามาแล้วนะฮะเมื่อปีห้าศูนย์
แล้วก็ออกมาทำงานเป็นลูกจ้างส่งผักสดอาหารญี่ปุ่นในกรุงเทพ
ก่อนจะกลับมาอยู่กินกับภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับ
นี่นะฮะจากการสอบสวนครับนายรูนักนั้น
ให้การรับสารภาพว่าเคยบวชมาแปดพรรษา
ร่ำเรียนวิชาพลางตัวกับอาจารย์มา
มีการศักยันต์ตามตัวเมื่อช่วงที่ออกทำการงัดร้านค้า
บ้านเพื่อขโมยทรัพย์สินนั้นจะท่องคาถาตามที่ตัวเองเรียนมา
ทำให้ก่อเหตุสำเร็จมามากกว่าสิบครั้ง
แต่มาครั้งนี้ ขณะที่เข้างัดขโมยทรัพย์สินไม่สำเร็จ
กางเกงที่สวมใส่เกิดขาดตรงเป้า
ทำให้ตนเองนั้นเดินไม่สะดวกนะฮะ

เลยตัดสินใจถอดกางเกงออก

ว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คาถาของท่าน

เบื้องต้นนะครับจากการตรวจยึดคืนนะฮะ

ทำไมมันก็เลยไม่มันก็เลยไม่พังตัวอย่างนี้เหรอเธอ

เขาว่าอย่างนั้นตัวเขาบอกแบบนั้น ไม่ได้กำกับกางเกงในไว้ยังไง
เออเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นนะครับจากการที่ตรวจยึดคืนนะมีทรัพย์สินหลายรายการ

เหลือเพียงจำพวกไอ้เวชพันธุ์ผู้ต้องหา

แล้วก็นำออกขายง่ายกว่าทรัพย์สินอื่น

อะไรนะ ทำไมกล้องวงจรปิดจับได้ชัดเลยคะ

ไม่ไม่มันมันจับได้ตั้งแต่ตอนที่นุ่งเกงธรรมดาแล้ว
แต่เขาบอกว่าในนี้คุณแม่บอกว่าทำสำเร็จมาแล้วกว่าสิบกว่าครั้งเลยนะ
กว่าครั้งเขาบอกเขาท่องคาถาที่เขาเรียนมาเขาว่างั้น
นี่แต่ข่าวต่อไปมันเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับพวกเราหมดเลยกัญชัย
ที่เราคิดอยากจะเปลี่ยนกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย นี่ อะไรกัน
เขามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย มีข่าวสำคัญ
ถูกต้องแจ้งให้ทุกคนทราบเลย ล่าสุดเนี่ย
ไทยคมประกาศว่าดาวเทียมไทยคมห้าขัดข้อง
แล้วก็จะปิดการให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป
จึงส่งผลให้กล่องที่รับสัญญาณดาวเทียมไทยคมห้า
ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ยนะคะก็ไม่สามารถที่จะรับชมได้หรือว่าจอดับ
ขอให้รีบเปลี่ยนนะครับเพราะถ้าเปลี่ยนหลังจากที่สัญญาณนั้นดับไปแล้วท่านจะต้องเปลี่ยนทั้งอุปกรณ์และกล่องรับสัญญาณใหม่ด้วย
นะครับว่ากันไปอย่างนั้นเลยนะครับเออส่วนผู้ที่ใช้จานดาวเทียมประเภทกล่องขายขาดเมื่อกี้คุณบอกไปยังฮะ คุณบอกไปยัง นะฮะ คุณทำไมคุณต้อง อ่า อ่า นี่คุณผู้ชมเชิญเลยฮะ
ถ้าสมมุติคุณจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนก่อน ยี่สิบสี่ นี้ ก่อนที่มัน เออ

เรื่องเป็นราวนะฮะ ครับเอาพักสักครู่นะฮะช่วงหน้าไม้ภัทรเดช บอกพี่มดดำ หอนหน่อย ไปพูดถึงเขาเรื่องกิน งกินงูเขาไม่รู้เขาบอก อะไร ฉันไม่ได้ พูดคนอื่นพูด
ถ้าสมมุติได้อย่างอีไมค์
ได้กินอีงูอีไปแล้วได้กระเป๋าแบรนด์เนมฉันให้แม่งทั้งร้านเลย
บอกเคยเป็นเด็กวีเอ ไม่เคยบอก ไม่บอก ในรายการ

ได้ไง ไม่ใช่อีไม้ ผมชอบ

ก็ปฏิเสธได้ หรือไง ไม่คือเขา

อาชญากรรมต่อไปไป นะฮะ ล่าสุดเนี่ยไม้ภัทรเดชเขาบอกว่าเรื่อง นี้ตลก มากอันนี้อันใหม่อันเก่า อันใหม่อันเก่า
แถมมีเพื่อนเนี่ยโทรมาหาเยอะมาก

ซึ่งเพื่อนก็ถามว่าไปกินงูมาเหรอไปรับของแบรนดเนมมาเหรอ
บอกเลยว่าไม่ใช่ตนแน่นอนเพราะตนไม่ชอบสัตว์เลื้อยคานอยู่แล้ว
ลืมเรื่องงูไปเลยไม่กลัวว่าจะมีภาพหลุดออกมาด้วย
ข่าวนี้กับปุ๊กลุ๊กด้วยเขารู้นิสัยผมอยู่แล้ว
นั่นเขาก็ว่าอย่างนั้น นะฮะ ไป นะฮะให้รู้สบับ ไปไหน

ไม่มีแล้วปิดเบรกเอ้าจะหมดเวลาเดี๋ยวกลับมาครับ
เราไปดูน้องเอมมี่นะคะ
ไอ้เด มี่เป็น ลูกของลิเดียนั่นแหละ เดมี่เด มี่
น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ
เป็นลูกคนที่สองของลีเดียนะคะ

ซึ่งตอนนี้หกเดือนแล้วไปดูกัน
รูปมาจะหมดเวลาละน้ำมาเว้ยเร็วกว่าจะขึ้นมาเออมา
สองดวงเนี่ยเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวอะ น่ารักน่ารักน่ารัก
โคตรน่ารักเลย แต่อันอันที่เป็นแบบกินสตรอเบอรี่อะ น่ารักที่ นี่ดูดิ

โถเอ้ยเห็นลูกตัวเองไม่ดีอะ

เดี๋ยววันที่เดือนหน้าฉันจะเป็นเล่นกับเดนี่ดูสิ
ดูดิเดี๋ยวจะไปฟัดให้แบบสุดฤท

สวัสดีครับ

ไม่เวลาอากาศหนาวแล้วมันจะเป็นจ้ำ

พักผ่อนวันหยุดวันศุกร์สัปดาห์ครับ

อืม